ค่าไฟเดือนนี้อู้ร้องไห้ได้ร้องอะ น้ำตาไหล
ที่เคยประกาศว่าสามหมื่นกว่าจำได้ไหมที่ตอนนั้นเป็นข่าว

เกินสามหมื่นมดรอบนี้
ไม่กล้าพูดป้ากูดูอยู่เยอะเดี๋ยวป้าโทรด่าเลย

การติดโซล่าเซลล์หลังใหญ่มันอาจจะคืนทุน
หรือว่าทุกอย่างที่แบบว่าเราลงไปมันอาจจะได้กลับมาเร็ว

บางทีกว่าที่มันจะกลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยคุ้ม

คือแน่ต้องบอกว่ามีทั้งคนในวงการบันเทิง
รวมไปถึงประชาชนหลายคนที่เอาบินค่าไฟออกมาโชว์เดือนนี้
แล้วโอดครวนเป็นเสียงเดียวกันว่ามันพุ่งขึ้นแบบสองเท่าตัว
คือออกมาแบบระบายความรู้สึกแล้วก็มีการโพสต์คลิปต่างนานา
คือเขาบอกเลยบอกว่าเขาหนักใจมาก
หลังจากเห็นบินค่าไฟของบ้านเดือนมีนาที่ผ่านมา
พุ่งเป็นแบบสองเท่าตัว ลองฟังเสียงหน่อยได้ไหมคะ ค่าไฟนะฮะปกตินะฮะ
หกพัน ถึง แปดพัน นะคะ ที่บ้านดิฉันแล้ว
แต่ เดือนนะฮะก็จะอยู่กับคุณแม่ใช่ไหมคะแล้วก็มีพ่อบ้านแล้วก็แม่บ้าน
นะคะ คุณค่าไฟนี่แค่เดือนมีนานะคะ นี่แค่เดือนมีนา
เธอฉันเพิ่งเห็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบแปดบาทจุดเจ็ดหกสตางค์

เท่านั้นไม่พอนะคะ คุณจริงๆใช้ไป หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์ห้า นะฮะ
แต่ว่ามีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ แปดร้อยแปดสิบห้า บาท

ดิฉันก็ต้องโดนด้วยนะคะค่าไฟ
นี่ยังไม่ใช่เดือนเมษายนนะคะ เดือนที่ร้อนที่สุดนะคะ
เหมือนหัวเราะทั้งน้ำตาตอนนี้
คือของรถเมย์ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ยังไม่เท่าไหร่ยัง
ยังขึ้นมาขึ้นนะแน่แต่ว่าอาจจะไม่ถึงสองเท่าตัวต้องรอดูเดือนเมษาอย่างที่พี่เอกกี้ว่าจริง
คือพี่เอกกี้เขาบอกโดยปกติเนี่ยเขาจ่ายค่าไฟอยู่ที่ หกพันถึงแปดพัน บาท

เขาอยู่กันแค่สามคนเองซึ่งเขาอยู่กับคุณแม่แล้วก็ พ่อบ้านแม่บ้านแค่นี้
เขาบอกว่านี่ขณะเดือนมีนานะเดือนเดียวเท่านั้น

หมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์เขาบอกว่ามันขึ้นเข้าตัว

ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ไปเท่านี้

เดี๋ยวรอมาดูว่าเดือนเมษาเนี่ย

หนูจ๋า เอาง่ายทุกบ้าน
วันนี้พี่ว่าขอทุกคนแล้วกัน
ขนาดตัวฉันเองฉันคุยกับเมย์ตลอดเมย์ฉัน happy มาก

แต่คนนี้ว่ารัฐบาลจะตรึงอะไรหรือเปล่าเนี่ย

แล้วปีนี้บ้านเธอสี่สิบเท่าไหร่
จังหวัดตากทำลายสถิติไปแล้ว
วันนี้โอเคต่อให้ใครก็แล้วแต่มันก็ต้องเปิดแอร์
ใช่มด มันร้อนจนทนไม่ไหว
แล้ววันนี้โอเคบางคนที่ใช้ไฟฟรีมีไหมมี
ยายหวนบอกกลับบ้านไปต่างจังหวัดก็มีคนใช้ไฟฟรีมี แต่ อ่า ซึ่ง

มาเป็นนโยบายเลยอะ แล้วทำไมอยู่มาตั้งนานไม่แก้ล่ะทำไม

เออ ตอนเที่ยงอะอีกท่านหนึ่งที่เป็นนักข่าวอีกท่านหนึ่งที่แบบ พูดอะไรคะ อ๋อ
จารย์นะใช่ไหมคะ ใครแม่
คุณสุภาพคลี่ขจาย
ฉันนั่งดูอยู่คุณสุภาพบอกอ้าวแล้ว
ถ้ามันแก้ได้แล้วทำไมไม่แก้มาก่อนหน้านี้

ก็เขาต้องเอาเขาต้องแก้เพื่อเอาสร้าง แก้ก่อนก็เป็นผลงาน

แต่พอมันเป็นนโยบายคนก็จะแบบเอ๊ะมันเป็นลมปากของคนหรือเปล่า

ไอ้คุ้มไหมเนี่ยสำหรับการติดโซล่าเซลล์สำหรับบ้านต่างๆมันมีหลายวิธีมาก นะ ครับ